เรื่องของการช่วยเหลือก็ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะคะ
จากหน่วยงานภายในประเทศที่ร่วมไม้ร่วมมือแล้วก็ร่วมแรงร่วมใจกันแล้ว
หน่วยงานจากนอกประเทศเองเขาก็ส่งทั้งกำลังคน
ส่งทั้งอุปกรณ์ต่างมาช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่

นักดำน้ำเป็นผู้เชี่ยวชาญการดำน้ำในถ้ำของอังกฤษ
สามคนก็เดินทางถึงเชียงรายช่วงค่ำเมื่อวานที่ผ่านมา
แล้วก็ล่าสุดมธหนึ่งพลเอกอนุพงศ์เผาจินดาบอกว่าเมื่อวาน

แล้วก็ไปร่วมประเมินหน้างานกับหน่วยงานในไทยโดยเฉพาะหน่วยซิล
ปรากฏว่าก็เห็นตรงกันทางเทคนิคบอกว่าต้องถอยออกมาก่อน
เพราะว่าน้ำมันเยอะแล้วก็มันเสี่ยงต่ออันตราย

สามคนนี้ประกอบด้วยนายโรเบิร์ตคาไลฮาร์เปอร์ริชาร์ด
นายริชาร์ดวิลเลียมสแตนตัน นายจอห์นวอลแลมตัน
ทั้งสามคนเป็นนักดำน้ำในถ้ำชาวอังกฤษ
เป็นการเป็นผู้เชี่ยวชาญการดำน้ำภายในถ้ำเลยนะ

เดินทางมาจากสนามบินฮิโชเมืองลอนดอนประเทศอังกฤษ
ตามคำเชิญของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็คือ

แล้วก็เดินทางไปถึงถ้ำหลวงแล้วเมื่อคืนนี้
พอลงไปปุ๊บก็ไม่รีรอแล้วค่ะ

ประเมินหน้างานว่าวิธีการจะช่วยเหลือ
แผนการช่วยเหลือเป็นอย่างไรเมื่อวานเนี่ย

เขาบอกชัดเจนเลยว่ามาเพื่อต้องการช่วย สิบสาม ชีวิต
ให้รอดแล้วก็ปลอดภัยค่ะ
แล้วก็เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาอีกหนึ่งท่านก็คือ
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองพบตร.

ซึ่งท่านนี้เนี่ยมีภรรยาเป็นคนจังหวัดเชียงรายก็คือ
แล้วก็เคยลงไปสำรวจถ้ำหลวงเนี่ย
เขาจะรู้ลักษณะทางกายภาพทางภูมิศาสตร์เป็นอย่างดี
เขาจะไม่ทอดทิ้งเด็ก
อันนี้ก็เป็นน้ำจิตน้ำใจของชาวต่างชาติ
ที่ช่วยเหลือสำหรับภารกิจในการค้นหา สิบสาม ชีวิต
ติดอยู่ในถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายอย่างต่อเนื่อง ค่ะ